ได้ไหมดาบอัธพร ที่ไปฆ่าพ่อตาเนี่ย ครับ
คือตอนนี้เขามีการติดต่อกับญาติมานะ
ว่าเดี๋ยวจะมอบตัวแต่ขอเวลาหน่อย
เพราะอะไรจะไปมอบตัวหลังสงกราน
มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการแบบประกันตัวแบบติดวันหยุดอะไรแบบนี้
ครับ ดังนั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะมามอบตัว
นี่ค่ะข่าวนี้ตามมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
แล้วเห็นว่าตอนนี้น่ะตำรวจไล่ล่าเลยนะคะ
ตำรวจไปเป็นร้อยนายไล่ล่า

ตอนนี้เพิ่มค่าหัวเป็นแสนนึงแล้วนะคุณผู้ชม
ตัวแล้ว ใช่นี่เมื่อวานชุดปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีแล้วก็ตำรวจภูทรภาคแปด
รวมถึงกองปราบเนี่ยมากันเป็นร้อยๆนายเลยค่ะ
กระจายกำลังนะไปตรวจค้นพื้นที่
พื้นที่รอยต่อสามจุด
ในอำเภอคีรีรัฐนิคมอำเภอบ้านตาขุนที่สุราชนั่นแหละ
จะตามตัวดาบตำรวจอธพรวิเชียน
ที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญไปไล่ดูกันเลยคุณผู้ชม
ทีละจุดเลยนะคะจุดแรกที่ไปเนี่ย
ไปที่บ้านพักญาติของดาบอัธพร
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลกระเป๋าค่ะ
ถามว่าตอนไปที่บ้านญาติเนี่ย
บุกไปค้นเจออะไรบ้าง
ก็เจอพวกร่องรอยว่ามีการกินอยู่
มานอนอยู่ที่นี่เนี่ยน่าจะสักสองคืนนะ
เพราะว่ามีร่องรอยการกินอาหารการนอนอยู่ตรงนี้
แต่ไม่เจอตัวดาบอัธพรนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปเก็บตัวอย่างด้วยค่ะแล้วก็ต้องไปดูนะ
มันตรงกับดาบตำรวจอธพรแน่นอนค่ะ
จะดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านต้องโดนแน่แหละ
เรื่องความผิดก็คือให้ความช่วยเหลือ
ให้ที่พักอาศัยกับผู้ต้องหานะคะ

แล้วไปตรวจสอบจุดแรกอย่างที่บอกว่า

ไอ้ที่ไม่เจอตัวดาบอัธพรเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร
คือด้วยความที่ดาบอัตภพรก็เป็นตำรวจ
คือตำรวจไม่พอน้ำแข็งเป็นตำรวจสืบด้วย

เขาจะรู้วิธีไล่ล่าของตำรวจเอางี้ดีกว่า
รู้แหละแล้วแน่นอนเวลาที่ตำรวจคือจะมีการประสานข้อมูล
เอากระจายกำลังกันติดต่อสื่อสารกันผ่านวิทยุสื่อสาร

เวลาอาจูนขึ้นสัญญาณขึ้นความถี่นี้
ดาบตำรวจอธพรก็น่าจะรู้แล้วก็คงจะจูนขึ้นสัญญาณเพราะอะไร
เพราะว่าตอนเจอไปเจอเป็นวิทยุสื่อสารอยู่ด้วย
นี่แหละก็เลยทำให้อ๋อเพราะอะไรตำรวจถึงจับไม่ได้
เขาน่าจะมีการเหมือนกับดักฟังคลื่นนั้น
แล้วรู้ว่าตอนนี้ปฏิบัติการของตำรวจไปถึงไหนแล้ว
คุณผู้ชมคะจุดที่สองที่ไปตรวจค้นค่ะ
ที่บ้านในหมู่ห้าที่ตำบลท่าขนอนอยู่ห่างจากบ้านหลังแรกเนี่ยประมาณสักสิบกิโล
จุดนี้นะเจ้าของบ้านรู้จักคุ้นเคยกับดาบตำรวจอัตภพรเลย
มาหาสู่กันบ่อยแล้วพอไปถึงแน่นอน
จุดนี้ก็ไม่ได้เจอดาบอัธพรค่ะหนีไปก่อน

คือในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคมต่อเนื่องกับบ้านตาขุนนั่นแหละ
พื้นที่ตรงนี้ ดาบอัธพรเองก็คุ้นเคย
ปฏิบัติหน้าที่ด้านยาเสพติดไงแล้วก็มีเพื่อนฝูงอยู่ตรงนี้เยอะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนที่ให้การช่วยเหลือพาตัวหลบหนีหรือเปล่า
เพราะว่าสามจุดที่ไปตรวจค้นเนี่ยไม่เจอตัวเลย
ทางผู้การสืบภาคแปดครับพลตำรวจตรีณพันวุฒิเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ได้เอารูปรูปภาพของดาบอัธพรไปติดไว้แล้วติด
ติดติดตามสถานที่สำคัญสำคัญไว้

ใครเห็นเอ๊ะลักษณะแบบนี้น่าจะใช่ดาบอัธพรนะ
แจ้งบ่อแสมาเลยแล้วก็เพิ่มเงินนำจับครับ
จากเดิมเนี่ยห้าหมื่นก็เพิ่มเท่าตัวเป็นแสนบาทแล้วครับ ค่ะ
คาดว่าดาบอัธพรไม่น่าจะไปไหนไกล
น่าจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าชำนาญในพื้นที่อย่างที่บอกคือ

จะมีเครือข่ายอาจจะมีคนช่วยพาหลบหนีหรือว่าพาหลบซ่อนครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะ
สักช่วงประมาณเกือบบ่ายสามโมงมันมีรายงานหนึ่งเข้ามาค่ะ
เขาบอกว่าดาบตำรวจอัตภพรเนี่ยนะ
ติดต่อผ่านทางพระที่เป็นพี่ชาย
ว่าเดี๋ยวจะขอมอบตัวแต่แต่เดี๋ยวขอไปหลังสงกรานต์ได้ไหม
คือช่วงนี้มันติดสงกรานก็กลัวแหละจะไม่ได้รับความสะดวก
เรื่องของการขอประกันตัวก็เลยเลื่อนการมอบตัวออกไป
เป็นหลังสงกรานนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะคะ
ว่าจะมามอบตัวตามที่บอกกับพระพี่ชายจริงไหม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะความเคลื่อนไหวช่วงสายของเมื่อวาน
ทางตำรวจสพคีรีรัฐนิคมเนี่ยก็คุมตัวนายมานพว่างงาน
หนึ่งในฝั่งผู้ก่อเหตุที่จับตัวได้แล้ว
เมื่อวานเอาตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝากขัง
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวนี่จังหวะตอนที่จะขึ้นรถนะนัก

ตะโกนถามถามนายมานพถามนายมานพ
เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ
ว่าตอนที่เขาไปกับดาบตำรวจอธพร
เขาไม่รู้ว่าดาบตำรวจอัตภพรจะไปก่อเหตุแบบนี้
คิดว่าชวนไปทำงานเกี่ยวกับยาเสพติด
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคดีโหดเนี่ยนะคะ
สังหารผู้ใหญ่รงค์นะคะ ครับ